คุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกัน

ผู้ว่าชาติชาติออกมากราบขอโทษประชาชนนะครับ

เย็นนี้ถ้ารีบกลับบ้านได้รีบกลับบ้านนะครับ

ที่นี่นะถ้าดูไทยรัฐทีวีอยู่นะ
ถ้าของที่เอาขึ้นไว้อย่าเพิ่งเอาลงนะ
เพราะว่าโอกาสยังมีตกอีกครับ
เขตวัฒนาซอยปรีดีพนมยงยี่สิบหกครับ

ซึ่งอยู่ ติดกับ คลอง สารา ลอย ไปซื้ออาหารอาหาร แมวมาคร

ทำให้น้ำท่วมรอระบายอยู่ในซอย
ไปท่วมที่นอนของชาวบ้านคือเป็นบ้านชั้นเดียวไง
บ้านชั้นเดียวต้องตื่นมาวิทย์น้ำกันนะครับ
ยกของขึ้นที่สูงเครื่องใช้ไฟฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ย

ผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับซอยพัฒนาเวศ ยี่สิบหก
ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าอยู่มาเกือบยี่สิบปี
แปดสิบเก้า ปีไม่เคยท่วมหนักแบบนี้
บอกผู้ว่าชัดชาติบอกเลือกมาแล้วนะ

อ่อนนุษย์สามสิบเก้าระดับน้ำยังท่วมสูง

ระดับน้ำลึกถึงครึ่งล้อรถยนต์

ส่วนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยบางคันไปไม่ไหวแล้วครับต้องจูงฮะ
บางคันต้องจูงไปไม่ไหว คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กราบขอโทษคนกรุงเทพ คุณชัชชาติบอกว่าฝนมันตกหนักจริง
แล้วก็ยังจะเป็นแบบนี้อีกหลายวันนะโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก
บ้านใครครับฝั่งตะวันออกนะครับฝนยังตกอยู่นะครับ
คือปริมาณน้ำฝนวัดได้หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรคุณผู้ชมฮะ
จริงๆเก้าสิบเนี่ยก็ถือว่าฝนตกหนักแล้วนี่วัดได้หนึ่งร้อยหกสิบอะ
แนะนำเลยประชาชนเตรียมรับมือน้ำท่วมในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ฟังข่าวสารอย่างใกล้ชิดส่วนการระบายน้ำอุโมงและประตูระบายน้ำพระโขนงนะครับ
ปกติระบายน้ำได้สองร้อยห้าสิบห้าล้านลูกบาทเมตรต่อวินาที
แต่ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นเวลากลางวันทำให้เปิดประตูระบายน้ำไม่ได้นะครับ
น้ำมันยันกันอยู่เอาฟังผู้ว่าชัชชาติชี้แจงหน่อยฮะ
กลับขอโทษจริงครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่น้ำฝนมันหนักจริงนะ
แล้วก็คงต่อเนื่องอีกหลายวันมันก็ต้องพูดว่ามันคงจะหนักอีก
โดยเฉพาะในเขต วัฒนาพระโขนงบางนา ลาดกระบังสะพานสูง
แถวนี้ฝั่งตะวันออกแล้วก็เย็นนี้ก็คงมาอีกฮะแน่นอนเพราะเห็นฝนแล้วนะ
ก็ใครกลับบ้านเร็วได้กลับก่อน
ขยะที่วางอยู่หน้าบ้านเอามาเก็บไว้ข้างในบ้านนิดนึง
มันจะได้ไม่ไม่หลุดออกมาโดนท่อระบายน้ำ

แต่ว่าหน้าที่หลักของเรากทมเราต้องทำอยู่แล้ว
เราก็ทำของเราพยายามทำให้เต็มที่นะครับ
เมื่อคืนได้กลับบ้านกี่โมงคะ

เช้าต้องออกมาทำงานเนี่ยเขาหนักกว่าเราเยอะเขายังไม่มีรถต้องขึ้นรถเมย์ขึ้นรถสาธารณะเนี่ย
เห็นแล้วแบบเหนื่อยเหนื่อยแทนนะครับ คุณผู้ชมสงสัยไหมว่าทำไมฝนมันถึงมันถึงตกมาก
ขนาดนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาชี้แจงแบบนี้บอกว่ามันมี สาม ปัจจัยด้วยกัน
ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่าน
บวกกับสองหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุม
กับสามมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ
ฝนมันถึงตกหนักขนาดนี้ตอนนี้
สำนักงานการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
รายงานสถิติฝนตกในกรุงเทพมหานครนะครับ
จนถึงเวลาเจ็ดนาฬิกา ของวันนี้
มีสามพื้นที่ที่ปริมาณฝนทุบสถิติ
ฝนของกรุงเทพมหานครก็คือ
วัดที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจเขตคลองเตย
เมื่อวานฝนตกวันเดียวนะครับ

จากสถิติเดิมเนี่ยที่เคยสูงแล้วเนี่ย

นู่นน่ะแล้วก็ที่ท่าเรือคลองเตยเขตคลองเตยนะครับ
ฝนตกสะสม หนึ่งร้อยสามสิบจุดสาม มิลลิเมตร
จากสถิติเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อย

แล้วก็ที่บางนาเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิเมตร

ประกาศฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย
กรกฎาคมครับร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือนะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
มันมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
มันจะทำให้เกิดอะไรอะ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมาก
บางพื้นที่ที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
คุณผู้ชมดูแผนที่เลยค่ะถ้าสีแดงก็คือตกหนักมากนะคะ
จังหวัดของท่านอยู่ตรงจุดนี้หรือเปล่าสีเหลืองก็หนักเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยค่ะ ครับ
สรุปแล้วก็คือตกทั้งประเทศนะคะเตรียมตัวรับมือในช่วงนี้ค่ะ
จนถึงวันพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะคะสำหรับแผนที่นี้ค่ะ